คุณผู้ชมคะพูดถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เชียงใหม่จริงๆมันส่งผลกระทบไปทั้งเมืองเลย
ก่อนหน้านี้คือเราก็นำเสนอข่าวไปว่าคนที่ไปเที่ยวที่วอร์มอัพกับที่ริเวอร์ไซต์เนี่ยติด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคำสั่งของผู้ว่าคือห้ามเปิดพวกสถานบริการเนี่ยไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมคือสิ้นเดือนนี้ แต่ทีนี้มีสถานบันเทิงที่ก็ยังฝ่าฝืนนะคะคุณผู้ชม แล้วปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการไม่ได้มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า จนภาพที่คุณจะได้ดูต่อไปนี้ ใช่ครับ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปจับสถานบันเทิงที่ฝ่าฝืนกฎหมายเอาดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ตอนที่นายกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการควบคุมโรคที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
กองร้อยอศจังหวัดเชียงใหม่ที่หนึ่งแล้วก็ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดูสิพอเข้าไปถึงเนี่ยนะ
ทางร้านเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ลูกค้านั่งดื่มกินไม่ได้มีการเว้นระยะห่าง

นี่ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านนี่แหละ
ผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าเนี่ยอยากให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เพราะมีสถานบริการบางแห่งยังแอบเปิดยังลักลอบ

ว่าถ้าเกิดว่าสถานบริการยังเปิดอยู่เนี่ย
นี่จะกลายเป็นแหล่งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
แล้วนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พอได้รับแจ้งเรื่องมาแบบนี้
ก็เลยมอบหมายให้ทางประหลัดจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบ
ดำเนินคดีตามกฎหมายสั่งปิดร้าน
งดให้บริการลูกค้าทันที

ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่จะต้องดำเนินมาตรการแบบเข้มงวด
ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คือห้ามเปิดสถานบริการไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ

จะดำเนินการตามกฎหมายไม่ละเว้นแต่อย่างใด
อันนี้คือคำสั่งของทางจังหวัด
แต่พอยังเห็นการฝ่าฝืนแบบนี้กลัว ว่าเดี๋ยวมันก็จะระบาดเพิ่มอีก
ถูกต้องช่วยกันเถอะครับนะฮะถ้าเกิดอยากจะให้มันจบเร็วกับเรื่องของโควิดสิบเก้า